ไม่เชื่อแต่อย่าลบหลู่นะคะเพราะว่าต้องดูบันเทิงไทยรัฐของเรา
วันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมตามติดกู้ภัยใจพระสองพี่น้อง
พี่บินและพี่เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะคะเผื่อจะมีดวงเห็งปังแบบพี่สองคนกับเขาบ้าง
คือคู่นี้เนี่ยนะบอกเลยว่าโอ้โหลุยมากในการช่วยเหลือสังคมนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลงพื้นที่ไปช่วยเหลือน้ำท่วมที่บ้านเกิดจังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยคุณดูสิเหนื่อยนะ
แถมยังเตรียมแผนรับน้ำป่าไหลหลากที่จังหวัดเชียงใหม่ด้วย
ส่วนงานใหญ่ค่ะประเพณีโยนบัวก่อนออกพรรษาที่วัดบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
ซึ่งจะจัดขึ้นในเดือนหน้าพี่ไทยก็เตรียมเอาเรือขับไปรับบัว
ที่ชาวบ้านโยนลงแม่น้ำอีกด้วยและแน่นอนค่ะใกล้วันดีหนึ่งตุลาคม
เราก็ไม่พลาดตามเรื่องตัวเลขจากไอ้ไข่ที่เพิ่งจัดพิธีบวงสวงไป
ที่วัดดอนใหญ่คลองแปดแหมไม่รู้จะมีข้อมูลอะไร
ให้แฟนได้ฟังกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ
เทศกาลโยนบัวโอ้โหแบบว่าเป็นอะไรที่อลังการมาก
วันนั้นเราจะขับเรือไปรับบัวจากประชาชนพ่อแม่พี่น้องแถวอ่า
อำเภอบางพลี ไม่ได้บอกไปถูกแล้วอยู่ไม่ได้
เราก็บอกให้ชาวบ้านดูเอานะดูเอานะคือจะไม่บอกอะ
จะไม่ให้อยากให้คนงมงายอะไรสักเท่าไหร่นะครับ
คือใช้วิจารณญาณให้มากที่สุดนะครับในการศรัทธา
อยู่ที่ตัวของเขาเขาศรัทธาแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ดี
แต่สิ่งที่เขาได้รับกลับมาเนี่ยประสบความสำเร็จกี่คน
ไม่ประสบความสำเร็จกี่คนนะครับก็อยากจะให้ไอ้นี่ไป

เอาตามที่พี่ไทยบอกไปนะคะคุณผู้ชมค่ะ